ในชีวิตผมเนี่ยนะอยากจะเจอคนที่ถามตรงมาเยอะแล้ว
เพราะไอ้บางคนเนี่ยก็พูดว่าพูดตรงๆนะพูดซื่อๆนะ
อย่างนี้เนี่ยมันไม่ตรงไม่ซื่อสักคนแต่ผมอยากจะเจอคนถามตรงตรง
เมื่อกี้คุยกับคุณจอมขวัญแกถามผมตรงๆผมก็ตอบตรงๆ
ถ้าคนสนใจฟังเรื่องนี้ให้รอดูพบดูไทยรัฐ
ถ้าคุณไม่ฟังไทยรัฐคุณไม่ดูไทยรัฐผมก็ไม่รู้คุณจะอะไร
ผมเปิดหนังสือพิมพ์ก็ต้องต้องอ่านไทยรัฐแหละครับหัวเขียวนี่แหละครับ
ตั้งแต่เด็กแล้วดังนั้นวันนี้เนี่ยคุณมีมือถือ
คำซะรูดซะเปิดซะกดซะไทยรัฐเวลาหนึ่งทุ่ม
ถามตรงตรง ชูวิทย์ กับจอมขวัญ